ช่วงนี้ค่ะนอกจากมีกำลังใจที่แบบดารงดาราส่งให้ทีมแพทย์แล้ว
บางคนเราก็วีดีโอคอลด้วยความคิดถึง
อย่างเป้อารักเนี่ยก็ช่วงนี้เนาะงานก็ไม่ได้มีให้ได้ติดตามกัน
หลายคนก็เลยคิดถึงอยู่เหมือนกันพี่แจ๊คก็คิดถึง
วิดีโอคอลหากันไปอีกแล้วนะคะก็ถามหน่อยซิว่าช่วงโควิดเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยเป็นยังไง
แฟนก็ไม่มีเหงาหรือเปล่านะคะเป้บอกเลยว่าช่วงนี้คือช่วงที่อยู่บ้านนานที่สุดเลยค่ะ
ตั้งแต่เขาเข้าวงการมาเลยแต่ว่าโชคดีหน่อยไม่เหงามากเพราะว่ากำลังตกแต่งบ้านใหม่
ก็เลยมีอะไรให้ทำให้ดูแลนะฮะเตรียมจะยกครอบครัวย้ายเข้ามาอยู่เลยนะฮะว่างๆเนี่ย
จากออกกำลังกายแล้วก็เตรียมตัวอ่านบทซ้อมดนตรีรอไปก่อนพลาง
ตัวเขาเองเนี่ยเอาจริงก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
แต่ว่าก็คนอื่นเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบเยอะกว่าแล้วก็เป็นห่วงคนอื่นด้วยนะคะ
ก็เลยอยากจะส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนเลยค่ะ

บอกว่าอยากให้คนไทยนี้นะคะได้ฉีดวัคซีนกันในเร็ววันนี้ด้วย

เขาก็เหนื่อยมากๆช่วงนี้แล้วก็ หวังว่า มันจะผ่านไปเร็วๆนะครับ
รอบนี้มันระวังกันลำบากนะครับ
ทุกคนก็พยายามช่วยกันเต็มที่แหละอยู่บ้านไม่พบเจอใคร
แต่ว่าปากท้องมันก็สำคัญ
เพราะฉะนั้นผมก็หวังว่าเราจะได้ฉีดวัคซีนกันแบบเร็ววันครับ
แต่ว่าแพทย์และพยาบาลก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ
เชื่อแล้วว่าอยู่บ้านดูความชิวในการถือกล้องคุยกับพี่แจ๊ค
คือตอนแรกคือแบบเจ๊บอกว่าเออพี่แจ๊คเอามุมไหน
บอกเออเอามุมที่แบบว่าเป็นเป้เลยนะคะ
เป๊กก็บอกเออมุมนี้แหละพี่เพราะว่าปกติผมก็ดีดกีต้าร้องเพลงของผมไป

นี่จริงชื่อเพลงใหม่เป้บอกว่าเดี๋ยวหมดโควงโควิดเดี๋ยวได้ฟังกันแน่นอน
ว่าจริงนี่คือสุดสวยเนี่ยหมายถึงเราสามคนจริงๆ
คือเขาบอกว่าเขาแต่งให้รู้สึกรุ่นน้องเขาโดนผู้ชายทิ้งช่วงโควิด
ก็เลยแต่งให้กำลังใจว่าเออสุดสวยไม่ต้องไปแคร์ผู้ชายทิ้งหรอกนะ
ใช้ชีวิตสู้ต่อไปให้กำลังใจตัวเองแบบนี้นะคะ